ผมไม่ต้องการที่จะให้ทุกคนขาดความเชื่อมั่นในตรงนี้นะครับ
ผมยืนยันนะครับวันนี้ก็เริ่มดำเนินการเปิดไปแล้วที่ภูเก็ตแซนบล็อก
แล้วก็จะมีการขยายไปยังจังหวัดต่างโดยรอบ
ซึ่งทุกคนในพื้นที่ก็มีความพึงพอใจ
ทุกอย่างมันต้องเริ่มเดินหน้านะครับเริ่มเดินหน้าในโลกวิธีใหม่
ท่านบอกว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยวันนี้ผมเตรียมทุกอย่างนะครับ
เตรียมความพร้อมการเจรจาเรื่องการท่องเที่ยวกับต่างประเทศ
กับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องเตรียมทุกอย่าง
แก้ดูแลเรื่องกฎหมาย ที่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่พร้อมดำเนินการ
อะไรที่ต้องปรับได้ก็ปรับเพราะกฎหมายบางอย่างนั้นใช้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ
วันนี้ท่านก็ฉวยโอกาสในช่วงที่มีโควิดนะครับ
อย่าลืมนะครับรัฐบาลดูแลประชาชนไปเท่าไหร่
ในเรื่องของการ ลดดอกเบี้ย
ขยายเวลาชำระชำระหนี้ นะครับ
ให้เงินไปมาตรการต่างท่านบอกว่าไม่เกิดประโยชน์นะครับ
ลองไปถามประชาชนอีกสามสี่สิบล้านดูเขาได้ไหม
แต่มันจะได้มากอย่างที่ท่านว่ามันก็คงไม่ได้
เพราะท่านพูดย้อนแย้งกันไปหมดนะครับ
ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าหลักการของการจัดสรรงบประมาณมันอย่างไร
ถ้าเงินพอมันก็ทำได้หมดนะครับ
แต่ขอให้ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย

ผมก็มีคณะกรรมการในการที่จะเจรจาหนี้ตรงนี้อยู่นะครับ
ทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้กยศ หนี้ ผ่อนรถผ่อนบ้านต่างๆเหล่านี้

ถ้าท่านคิดว่าท่านที่เสนอมาพูดมาแล้วมันเก่งจริง
ท่านน่าจะทำสมัยรัฐบาลท่านให้จบไปเรื่องพวกนี้
เรื่องการค่าโง่นะครับมันโง่ตั้งแต่เมื่อไหร่
มันถึงเวลาที่ผมต้องมาแก้ไขใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้นหลายอย่างเราก็แก้ไปแล้วหลายอย่างก็ยังแก้ไม่ได้
หลายอย่างก็อยู่ในอนุญาโตตุลาการ
เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ประชาชนเข้าใจผิดตรงนี้นะครับ
หาเสียงตรงนี้ที่นี่ไม่ใช่เวทีหาเสียงนะเป็นเวทีที่มาช่วยกันแก้
ปัญหานะครับผมฟังประชาชนทุกคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ประชุมเองทั้งพบปะเป็นการส่วนตัวเรียกมา
ทำส่วนตัวคือไม่ใช่ที่บ้านผมไม่เคยรับใครที่บ้าน
ไม่เคยมีแขกไปที่บ้านผมเป็นเวลากว่าสิบปีมาแล้ว
ไม่เคยออกไปไหนสิบปีมาแล้วไปเที่ยวไปสถานที่ต่างไม่เคยไป
นอกจากไปทำงานเท่านั้นกับธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็ไปตรวจเยี่ยมนะครับก็ขอเข้าใจด้วย
นิสัยผมเป็นอย่างนั้นแต่ผมฟัง ฟังจากที่ท่านพูด
ฟังที่ท่านสื่อไปทางหนังสือพิมพ์โซเชียล ผมก็ฟังแล้ว
ผมก็บางทีผมก็อเนกอนาจใจเหมือนกัน นะในการพูดจาที่มันไม่มีข้อเท็จจริง